ถ้าหิวแล้วและอยากจะฟินอยากจะเที่ยวด้วย

เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

เพราะว่าโอ้โหบ้านเมืองเรามีอะไรดีเยอะเลย
ดังนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปร่วมในพิธี
เปิดป่าเปิดเขาเปิดฟ้าเปิดผาเปิดถ้ำนาคากันหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้โห
นี่แหละครับคุณผู้ชมสายมูต้องมาทางนี้หน่อย
เพราะถ้ำนาคาในอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ

หลังจากที่เขาปิดไปก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนนะครับ
เมื่อวานมีการทำพิธีใหญ่โตเลยคุณ
พิธีเขาเรียกว่าเปิดป่าเปิดเขา
หลังจากปิดปรับปรุงแล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติมาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ
นี่พิธีแบบนี้เปิดป่าเปิดเขาเปิดฟ้าเปิดผาเปิดถ้ำนาคา

นักท่องเที่ยวหลายคนนะบอกว่าโอ้โหกว่าจะจองได้นะคุณ
องมานานเป็นเดือนเลยบางคนบอกสองเดือนแล้ว
รับต้องใช้ดวงและความศรัทธาในการช่วยจองคิว

ก็บางคนบอกโอ้โหตอนจองนะตอนกดเข้าไปในระบบ

เป่ามนต์เที่ยงถ้าลูกมีบุญขอให้ลูกได้ขึ้นไป
เคารพบูชาองค์พญานาคที่ถ้ำนาคาเท่านั้นแหละปิ้ง
กดได้เลย คุณอยู่ในคิวเลย
อาจารย์แขกรือสอหรือว่าอาจารย์พิษพิเชษอังสุนาคนะฮะ
จากสำนักศักยันต์บ้านมีดีท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสายหมู่เนี่ย
เมื่อวานก็ร่วมทำพิธีแล้วบอกว่านี่คำแนะนำสำหรับผู้จะมานะ
ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนาคา
บอกผู้ที่จะเข้ามาขอพรต้องเริ่มจากการสำรวมกายวาจาใจ
แล้วก็นามัศกาลกราบองค์พญานาคาราชที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนทุกครั้ง
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเดินขึ้นไปด้วยใจที่สงบ
เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลกับตนเอง
นี่ค่อยขึ้นกันแล้วหลังจากเปิดเมื่อวานวันแรกนะครับ
ก็ทีนี้ยังมีมาตรการในการป้องกันโควิดของอุทยานนะฮะ
เพราะว่ารับนักท่องเที่ยวต่อวันเจ็ดร้อยคน
และจะขึ้นไปกราบไหว้ไปเห็นสิ่งที่สวยงามแบบนี้
อย่าลืมอย่าเอามือไปสัมผัส
อย่าไปขีดไปเขียนไปขูดอะไรก็ตามนะฮะ
ขึ้นไปไหว้ด้วยใจที่สงบนะครับ
เอาล่ะคุณพาเที่ยวแล้วก็ต้องไปเพิ่มพลัง
ให้อิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องกับบรรยากาศที่ร้านนี้ดีครับ

นี่เลยคุณผู้ชมดูหม้อก่อนเลยละกัน
แค่นี้ก็ท้องร้องกันจ๊อกแล้ว น้ำกำลังเดือดได้ที่ ครับ
และอยากจะเอาเส้นอะไรบ้างล่ะจ๊ะก็มาสิมาบอกเลย
เมนูมื้อเที่ยงที่เรานำเสนอคุณผู้ชมวันนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่บ้านสวนที่ร้านแห่งนี้อยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ใช้พื้นที่หน้าบ้านพักนี่แหละอยู่ที่ต้นไม้อันร่มรื่นเปิดร้านนี้แหละ
ร้านบรรยากาศดีทำเป็นกระท่อมกระท่อมแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่บรรยากาศ
แต่รสชาติก็ต้องดีด้วย

เขาบอกเด็ดที่สุดของร้านนี้คือน้ำซุปค่ะ
แค่คุณราดก๋วยเตี๋ยวลงไปก็กินได้เลย

ใช่ครับเขาบอกว่าหอมจากโครงไก่
เข้มข้นจากโครงไก่ที่ใส่เข้าไปตอนต้มตอนหมักนะฮะ
แต่ว่าโครงไก่เหล่านี้ถ้าลูกค้าอยากกินนะก็สั่งได้
บอกพี่พี่เอาโครงไก่โครงนึงมาโต๊ะนี้หน่อย
แล้วก็จะได้เป็นโครงไก่แบบเมื่อกี้
มากินเนื้อที่ติดอยู่เปื่อยนะ

โครงไก่อยู่เคียงคู่กับก๋วยเตี๋ต้มยำ

เคี่ยวน้ำซุปโครงไก่แล้วก็กระดูกหมูเนี่ย

จนกระทั่งรสความหวานของน้ำกระดูก

และแน่นอนว่าคุณซดแล้วจะลืมเครื่องปรุงไปเลยค่ะ

พร้อมโครงกระดูกไก่ต้มหนึ่งตัวด้วย
แล้วเขาก็ยังมีเมนูที่คุณผู้ชมเห็นในชาม
ก็จะเป็นในต้มยำน้ำข้นทะเลนะคะ

พวกตำพวกยำก็มีเหมือนกัน
ตอนเที่ยงบอกเลยว่าโต๊ะไม่พอนั่งนะคะ
และเจ้าของร้านต้องถึงขั้นสั่งโครงไก่เพิ่มเกือบสามกระสอบ
ถ้าคิดเป็นกิโลเนี่ยสามสิบกิโลนะคะ

ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ที่โนนเดือมหาสารคามนะฮะโครงไก่
นี่เขาเป็นซิกเนเจอร์ของร้านนี้เลยนะครับ
ไปจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกที่หนึ่งของวังน้ำเขียว
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นกระทิงตัวใหญ่มารอต้อนรับ
นี่เด็กเวลาไปเที่ยวนะดีใจกันใหญ่เลย
วิ่งไปถ่ายรูปไปกอดกระทิงเหล่านี้นะครับ

เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เขาปั้นเป็นครอบครัวกระทิงเลยนะฮะ
จุดตรงนี้คือจุดบริเวณลานวัดบ้านคลองทราย

ตอนนี้มีการติดตั้งรูปปั้นกระทิงตัวใหญ่สี่ตัว

คุณผู้ชมครับเพราะเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบ่อยนะ
กระทิงเขาแผงม้าที่อำเภอวังน้ำเขียว
อวดโฉมให้ได้ดูกันนี่อันนี้ตัวจริง

แต่ถ้าเมื่อกี้เป็นรูปปั้นสามารถเข้าไปถ่ายได้
เพราะเมื่อกี้ไปที่ลานวัดบ้านคลองทรายเสร็จนะ
ถ้านักท่องเที่ยวหลายคนอยากจะไปดูกระทิงเขาแผงม้า
ก็ไปกันได้ที่อำเภอวังน้ำเขียวนี่แหละครับ
ติดต่อทางอุทยานแล้วก็ติดต่อทางพื้นที่นะครับ

ให้ทายตัวอะไรตัวลายเหมือนแตงโม

ตัวพ่อตัวแม่เขาเป็นสีดำสีขาว
ครึ่งตัวใช่ไหมแต่นี่ลูกเขานะคุณผู้ชมอย่าแปลกใจ
ตัวเด็กเนี่ยจะมีลายจุดลายแบบนี้เหมือนแตงโมเป๊ะเลย
ค่ะ ตัวสมเสร็จ ตัวอะไรฮะ สมเสร็จครับนี่ฮะ
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรีเนี่ย
เขาฉลองนะครบรอบ สี่สิบสี่ ปีของสวนสัตว์นะครับ
เขาก็เลยอวดโฉมเลยอวดโฉมน้องสมเสร็จตัวใหม่
ที่มีคุณพ่อชื่อว่าแหว่งคุณพ่ออายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะฮะ
คุณแม่ชื่อจมโครนอายุ สิบสาม ปี นี่ใครแต่งชื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ส่วนตัวลูกเพิ่งจะออกมาอายุได้หกเดือนเท่านั้นเองนะครับ
เขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยลายของสมเสร็จตัวเด็กเนี่ยจะคล้ายกับแตงไทยนะ
แล้วก็จะผลัดสีเป็นสีดำขาวครึ่งตัวแยกกันชัดเจนเมื่อมีอายุหกเดือนไปแล้ว
ใครสนใจไปเที่ยวชมความน่ารักของลูกสมเสร็จเกิดใหม่ได้
ไปได้ที่เขาเขียวชนบุรีนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วก็ที่สำคัญนะไม่รู้เขามีการประกวดตั้งชื่อลูกสมเสร็จน้อยตัวนี้ไหมเนาะ
พ่อชื่อแหว่งแม่ชื่อจมโครนลูกชื่ออะไรดี

ไม่อยากจะตั้งเลยเพราะเดี๋ยวมันดูไม่น่ารักอะ
นะฮะรอให้สวนสัตว์เขาตั้งชื่อนะครับ